ไปดูกันหน่อยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีก่อนหน้านี้นะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าแต่ละพื้นที่เขามีการสั่งปิดสถานบริการ
ทำเล็บเสริมสวยตัดผมต่างนานาเนี่ยปิดหมดเลยนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะนนทบุรีมีคำสั่งผ่อนปลน
บอกว่าให้ให้เปิดได้แล้วก็ให้ให้ร้านตัดผมต่างนานาเนี่ย
เปิดให้บริการได้ตามปกติ ออกคำสั่งนี้มาไม่เท่าไหร่ค่ะ
เปลี่ยนใจแล้วนะคะตอนนี้ขอกลับมาเป็นสั่งปิดอีกเหมือนเดิม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าณตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นก็จริง

หลังจากที่นายสุจินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนนทบุรี
มีคำสั่งให้ปิดสถานบริการห้างสรรพสินค้าสถานศึกษา
แล้วก็อีกหลายกิจการทั้งหมดสามสิบแปดประเภท
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะ
ค่ำเมื่อวานนี้มีการผ่อนปลนออกมา
โดยบอกว่าให้เปิดสถานที่บางประเภทที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของประชาชน
เพราะว่าสถานการณ์เหมือนมันเริ่มดีขึ้น
การสอบสวนโรคที่ผ่านมาก็ไม่พบว่าสถานที่เหล่านี้

ก็เลยกะว่าจะผ่อนปลนให้กลับมาเปิดได้
ทีนี้พอประกาศออกไปปุ๊บ
กระแสตีกลับมาปั๊บเลยนะคะ

ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในนนทบุรีสะสมเนี่ย

คุณยังคุณยังจะเปิดเหรอคุณแน่ใจแล้วเหรอ

สุดท้ายแล้วหลังจากที่กลับไปประมวลผล
ฟังเสียงวิภาควิจารณ์แล้วก็เสียงตอบรับของประชาชนนะคะ
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี

ระงับคำสั่งการผ่อนปลนแล้วก็คือให้ปิดเหมือนเดิมค่ะ
สรุปก็คือยังคงปิดเหมือนเดิมทั้ง สามสิบแปด ประเภทสถานบริการนะคะ
แต่ก็จะผ่อนปลนพวกศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือ
หรือว่าระบบสื่อสารที่อยู่ในห้าง
ให้เปิดได้ตั้งแต่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นไปค่ะ
ซึ่งไม่ได้ให้เปิดเฉยนะคะ
บริการโทรศัพท์มือถือต้องทำตามมาตรการป้องกันโรคด้วยถึงจะเปิดได้
คือผู้ให้บริการและผู้รับบริการต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน
และยิ่งถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ปิดต้องสวมเฟสชิลทับอีกชั้นด้วยนะคะ
ต้องมีจุดคัดกรองผู้รับบริการแล้วก็มีจุดล้างมือหรือว่าเจลล้างมือไว้ให้บริการด้วย
สถานที่ต้องจัดให้ไม่แออัดค่ะ

มีช่องทางพิเศษสำหรับผู้สูงวัยตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป
แล้วก็ต้องรักษาความสะอาดด้วย
ซึ่งอย่างที่บอกว่าพอระงับการผ่อนปลนประกาศไปแล้ว
เท่ากับว่าสถานที่จำหน่ายสุราหรือว่าสถานที่ต่าง
ก็จะปิดยาวไปจนถึงสามสิบเมษายนนี่แหละค่ะ
ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงอันนี้เข้าข่ายไหม
ฉันทำร้านมือถือแต่ไม่ได้อยู่ในห้างแล้วจะเปิดได้ด้วยหรือเปล่า
มีข้อสงสัยอะไรโทรไปเลยนะคะ